ส่วนช่วงนี้นะครับมีหนึ่งความน่าสนใจกับกิจกรรม
ที่ทุกคนสามารถทำดีเพื่อพ่อได้ติดตามกับคุณสืบสกุลครับ
ก็ยังคงอยู่ที่เรื่องราวของเศรษฐกิจแหละครับ
แต่ว่าโครงการที่วันนี้แขกรับเชิญจะมาพูดคุยกัน
นั้นเป็นโครงการที่เกิดขึ้นมาจากความรัก
ความรักนำเศรษฐกิจนะฮะวันนี้เรื่องราวเหล่านี้น่าสนใจ เพราะว่าแขกรับเชิญของเรามีทั้งเจ้าบ่าว มีทั้งเจ้าสาว มีทั้งพ่อสื่อแม่ชัก
มาอยู่ตรงนี้แล้วคุณผู้ชมอาจจะสงสัยเอ๊ะเศรษฐกิจกับเรื่องความรักมาเกี่ยวกันยังไงสวัสดีทั้งสามท่านก่อนเลยฮะสวัสดีครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับคุณร่มฉัดพัฒนสิริบุญเจริญ
แนะนำว่าเป็นแม่สื่อนะฮะคุณจันทรรัฐเหมเวศเหมเวศ
แม่สื่ออาสาและเป็นเจ้าสาวด้วย
ส่วนคนข้างนะฮะคือเจ้าบ่าวครับ
คุณอาวิวัฒน์พิพัฒนาภัยบูลเจ้าบ่าวหรือเท่าแก่อาสา
แต่ว่าเรื่องนี้เกี่ยวพันกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวและเศรษฐกิจ
และข้าวอย่างไรบ้างต้องขอถามคุณร่มฉัดก่อนเลยฮะ
เรามาในนามของกลุ่ม โครงการปลูกปิ่นโตข้าวค่ะ
โครงการผูกปิ่นโตข้าวจุดเริ่มต้นอย่างไรฮะ

ใช่ก็คืออย่างแรกเลยจะบอกว่าขอบคุณมากเลยที่เชิญ เรามาวันนี้นะคะครับ

เริ่มต้นเมื่อ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ

ที่เป็นจุดเริ่มต้นแห่งความรักอยากจะเรียนคุณสืบสกุลอย่างนี้ค่ะว่าครับ
เริ่มต้นจากจากความรักที่ในหลวงมีต่อประชาชนนะ
เพราะว่าเราได้ไปดูพระราชดำรัสของพระองค์เนี่ย

อยากจะให้เอ่อกลุ่มผู้บริโภคเนี่ยรวมตัวกัน
แล้วก็ซื้อข้าวโดยตรงจากชาวนา
ซึ่งพระองค์มีวิสัยทัศน์กว้างไกล
ตั้งแต่เมื่อตอนนั้นน่ะ จนถึงบัดนี้ค่ะ ครับ ครับอื
ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราน้อมนำความรักของพระองค์
ที่มีต่อประชาชนที่มีต่อชาวนามานะคะ ครับ

อย่างอย่างลึกซึ้งที่สุดที่เรามีต่อพระองค์เนี่ยครับ
ก็จนทำให้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมาถึงทุกวันนี้
มาถึงทุกวันนี้กลายเป็นกลุ่มผูกปิ่นโตข้าว
ชื่อกลุ่มแล้วก็เรื่องราวที่กลุ่มทำเนี่ยเป็นยังไงครับ ค่ะ
ก็ต้องเป็นเรื่องธีมความรักอีกเนาะ
ให้เข้ากับบรรยากาศเชิญพี่แตงเลยค่ะ ครับ เออ ก็

ก็จะ แนะนำให้เอ่อทางเจ้าสาวก็คือคนเมืองเนี่ย ครับ
ซื้อข้าวโดยตรง กับชาวนาชาวนาที่เป็นชาวนาอินทรีย์ค่ะ ครับ
ก็คือจากที่เรามีความรักความเข้าใจให้ต่อกัน
เรารู้สึกว่ามันเป็นการสร้างความสัมพันธ์ของ คนในครับ
เป็นโครงข่ายความสัมพันธ์ของคนในสังคมที่ดีนะคะ

เอาแบบนี้สมมุติถ้าคิดในแง่เศรษฐกิจก่อนเลยนะคุณผู้ชม
ง่ายแง่เศรษฐกิจก็คือจับผู้ซื้อมาเจอผู้ขาย
จับคนซื้อข้าวมาเจอเกษตรกรตัวจริงถูกไหมฮะ
นี่ในเชิงเศรษฐกิจ แต่เราแปลความหมายให้เป็นเรื่องความรักความผูกพัน ใช่ค่ะค่ะ
ก็เลยตั้งมีแม่สื่อมีเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ใครเป็นเจ้าบ่าวใครเป็นเจ้าสาวใครเป็นแม่สื่อใครเป็นเท่าแก่ยังไงบ้างฮะ
ก็ทางนี้ก็คือเจ้าบ่าวเนี่ยก็คือจะเป็นชาวนาอินทรีย์

เป็นเกษตรกรตัวจริงที่ดำเนินชีวิตตามโครงการตามพระราชดำริที่พระองค์บอกว่าเป็นการเป็นเศรษฐกิจที่ยั่งยืนมีความ พอเพียงแล้วก็พึ่งพาตนเองได้ ครับครับ
แล้วก็ทำงานที่ดีกับสุขภาพของตัวเอง แล้วก็ทางชาวนาก็เอ่อมีความสุขสุขภาพที่ดี แล้วก็ส่งข้าวทำให้เรามีสุขภาพดีด้วย
ส่งข้าวให้เจ้าสาว เจ้าสาวก็คือผู้บริโภค อืมครับใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บ่าวกับเจ้าสาวจะมาเจอกันได้โดยตรงโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง
เห็นว่าจริงคุณจันทรรัฐเคยเป็นเจ้าสาวมาก่อน

เราดูข่าวแล้วเราก็รู้สึกว่า

เรากินข้าวทุกวัน แล้วชาวนาก็ ครับ

เป็นคนจำนวนมากของประเทศเราด้วยครับ

หาข้อมูลต่างๆ แล้วเราก็ รู้สึกว่าครับ
ปลอดภัยที่สุดคือเราดำเนินรอย
ตามในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ

ก็ตัดสินใจเข้าโครงการเลยค่ะ ครับ

แล้วพอเราเปิดรับสมัครอาสาค่ะ
ครับ ก็พี่แต่นี่แหละเป็นอาสาแบบรุ่นแรกเลยอ๋อ

อ๋อนี่เป็นแม่สื่อพาเจ้าสาวไปเจอเจ้าบ่าว

เจ้าบ่าวนี้มีหน้าที่อะไรบ้างฮะ

เน้นว่าข้าวที่ปลูกเนี่ยจะต้องเป็นข้าวอินทรีย์

นะฮะเพราะว่า มันจะได้ดีต่อสุขภาพ

ข้าวเนี่ยแค่เราทาน

ตัวตัวข้าพเจ้าเองก็ทานข้าวกล้อง

เราจะเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงแล้ว นะฮะ ครับ

และเจ้าบ่าวก็ต้องมอบสิ่งดีให้กับเจ้าสาว

เปลี่ยนแปลงกลายเป็นเรื่องของสังคมและวัฒนธรรมด้วย
ใช่ เพราะว่าเราไม่ได้แค่ซื้อขายจ่ายตัครับ

แต่ว่าใครมาเป็นเจ้าสาวโครงการนี้เนี่ย

เอาเหรอ ที่บ้านจะบอกนะจะบอกว่

เป็นการส่งความน่ารักให้กันและกัน ค่ะ จะซื้อเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมอันนี้
เห็นบอกว่าแพ็คนี้กิโลหนึ่งก็ขาย

ตอนนี้มีเจ้าบ่าวเจ้าสาวจำนวนมากน้อยแค่ไหนอยู่ในโครงการ

ก็ตอนนี้ในส่วนของเจ้าบ่าวนะคะ

หมายเลขหนึ่งหมายถึงว่าบางคนก็อาจจะเป็นสิบ สิบคนสิบคนอยู่ในนั้น

คือตัวตัวเจ้าบ่าวหมายเลขหนึ่งเนี่ยก็มีหลายคนอยู่ในนั้น
นะคะ แล้ว ก็เจ้าสาวเนี่ยรับได้ไม่จำกัด ฮะ
ตอนนี้เรามีเจ้าสาวอยู่ สี่พัน ครอบครัว

และอนาคตจะต้องรับต่อไหมครับ?

ในส่วนเจ้าบ่าวเนี่ยเราไม่ได้รับแล้วนะคะ
อย่างเช่นที่เราไปทำให้กับอำนาจเจริญ
ก็คือว่าถ้าหากว่าจังหวัดนะคะเริ่มต้นจาก

นี่แหละฮะเป็นโครงการที่ไม่ได้เน้นเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียว
เน้นเรื่องความรักวัฒนธรรมสังคมที่สำคัญ
วิถีชีวิตพี่น้องเกษตรกรมาเจอกับผู้บริโภคโดยตรง
กลายเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวผูกพันกันด้วยใจสำคัญมาก
ผูกปินโตข้าวนี่แหละฮะง่าย
หรือว่าติดตามทางโฆษณาด้วยนะครับเพราะว่าทางโครงการสารต่อที่พ่อทำเนี่ย
เขาหยิบยกเรื่องราวของกลุ่มผูกปินโตข้าว
มาเป็นโฆษณาอยู่หน้าจอทีวี
คุณผู้ชมได้เห็นวิถีทางใจ
สำหรับการผูกปินโตระหว่างเกษตรกรกับคนซื้อข้าวด้วย
วันนี้ขอบคุณนะฮะกลุ่มผูกปิ่นโตข้าว
นำเรื่องราวน่ารักมาบอกเราในช่วงวันแห่งความรักแบบนี้
ขอบคุณทั้งสามท่าน เจ้า บ่าว เจ้าสาว แม่สื่อแม่ชัก แล้วก็ เจ้าของโครงการนะครับ ขอบคุณ ค่ะ ค่ะ